พาคุณผู้ชมไปติดตามหนึ่งคดีใหญ่ที่เกิดขึ้น
และสังคมรอคอยคำตอบอยู่ว่า
ตกลงแล้วเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
กรณีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูลนะครับ
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
เสียชีวิตในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจ

หรือเป็นปริศนาการฆาตกรรมที่เกิดขึ้น
ข้อมูลล่าสุดณวันนี้ครับคุณผู้ชม
ทางด้านของหน่วยงานที่ชนะสูตรศพนั้น

ผลการชนะสูตรศพอย่างเป็นทางการ

อยู่ระหว่างการประสานส่งให้กับตำรวจสนทุ่งสองห้อง
นำไปพิจารณาประกอบคดี
ในขณะที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นเปิดเผยครับ
และรอปภที่เข้าไปช่วยเหลือในเบื้องต้นเท่านั้น

ซึ่งพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่พบในถุงเท้าซึ่งใช้ผูกคอฆ่าตัวตายของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ระหว่างถูกควบคุมตัวอยู่ภายในอาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษ
และพันตำรวจโทไพโรธ เล้ารัตนานุรักษ์
หัวหน้าเวรรักษาความปลอดภัย
ซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือนำร่างของนายธวัชชัยออกมาเท่านั้น
ตามที่หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัย
นี่คือการรายงานผลในเรื่องแรกนะครับ

ผลการชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการ
ทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจดำเนินการอยู่นั้น
มีรายงานว่าผลการชนะสูตรพลิกศพครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
อยู่ระหว่างประสานมารับผลเพื่อนำมาวิเคราะห์
และประกอบสำนวนคดีหากมีประเด็นข้อสงสัย
พนักงานสอบสวนจะพิจารณาเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมครับ
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนอาจจะต้องเข้าไปเก็บหลักฐาน
ว่านายธวัชชัยเป็นลมหมดสติจะเข้าข่ายการให้ข้อมูลเท็จหรือไม่นั้น

โดยวันศุกร์นี้นะครับ สิบหก กันยายนจะเชิญนายชยพลหวานชเอม
หัวหน้าผู้ควบคุมผู้ต้องขังและพันตำรวจโทไพโรจน์เล้ารัตนานุรักษ์
รองหัวหน้าผู้ควบคุมผู้ต้องขังมาให้ปากคำเพิ่มเติม
เนื่องจากการสอบปากคำก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะการสอบปากคำผู้คุมทั้งสอง
ให้ปากคำลักษณะเกี่ยวกับการช่วยเหลือที่ไม่ตรงกัน
ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ